มารู้กันก่อนหน่อยฮะจะได้รู้ว่า
หนาวไปแท้หรือยัง

หรือว่าจะร้อนแค่ไหน นะฮะ
ต้องถามคนคนนี้คุณคุปตนันครับ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาร้อนเหลือเกินนะคุณ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
คงต้องเตรียมรับมือกับความร้อนต่อไปแล้วครับ
อุณหภูมิก่อนหน้านี้เราอยู่ที่ประมาณ

แบบนั้นพอรับได้นะอันนั้นแหละครับ

วันนี้มีโอกาสพุ่งไปอยู่ สามสิบเก้า องศานะ โอ้โฮ

ใครเตรียมทำเนื้อแดดเดียวหมึกแดดเดียว
หมักไว้นานแล้วได้ที่แล้ววันนี้ พร้อม

แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปสัมผัสอากาศร้อนกัน
วันนี้มีหนึ่งสถานที่เป็นน้ำตกนะฮะ
มาดับความร้อนกันซะหน่อยแต่ว่าเป็นน้ำตกที่สหรัฐอเมริกา
ถ้าหากเป็นน้ำตกธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราไม่เอามาให้ชมอยู่แล้ว
แต่ว่าเป็นน้ำตกที่มีเปลวไฟอยู่กลางน้ำตกเลย
นี่ครับที่เห็นในภาพที่เห็นเปลวไฟอยู่ข้างหลังม่านน้ำตก
ไฟตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นไฟที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เคยดับด้วย
นี่เป็นธรรมชาติ ติดแบบนี้เลยถูกต้องครับเขาบอกว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ย
ในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาที่เห็นลุกโชนแบบนี้
เพราะว่าตรงจุดตรงนี้เขามีการสะสมซากพืชซากสัตว์อยู่
กลายเป็นก๊าซธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วก็ลุกติดไฟแบบนี้
เจอน้ำก็ไม่ยอมดับสักทีแล้วก็ลุกแบบนี้ต่อเนื่องตลอดเวลา
คือเห็นน้ำกระเด็นเข้าไปก็เปียกอยู่นะแต่ก็ไม่ดับนะไฟนะ
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับ
เวลาไปเยือนสวนสาธารณะแห่งนี้ก็ไปเก็บภาพกันมา
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแปลกนะครับ
เอามาให้ชมกันมาดับร้อนไม่รู้ว่าจะดับได้หรือเปล่า
ดับได้คือไปนั่งที่น้ำตกแล้วก็นั่งดูไฟก็ได้
นั่นน่ะสินะฮะก็ถ้าเกิดไม่มีโอกาสได้ไป
ก็น้ำตกไทยตอนนี้ก็สวยหลายที่นะครับ
ไปถ่ายภาพสวยกันมาแล้วมาฝากให้เราได้ชมกันด้วยนะครับ
อย่างที่ได้บอกไว้วันนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิมีโอกาส
พุ่งขึ้นไปอยู่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียตเป็นจุดไหน

จุดไหนมาดูกันนะครับนี่คือภาพจากระบบพยากรณากาศ
ทำให้อากาศนั้นร้อนละอุก็คือเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุม
เมืองไทยของเรานะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
เมฆบางตาเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลาง
ของประเทศแบบนี้เองจึงทำให้ความร้อนจากแสงแดด
สามารถส่งตรงมายังบริเวณทางตอนบนได้ค่อนข้างเยอะ
เลยทีเดียวจึงทำให้อุณหภูมินั้นตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหลัง
กลางสัปดาห์เนี่ยนะครับอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศ
มาดูการคำนวณอุณหภูมิกันนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้พื้นที่สีเขียวยังคงปกกลุ่มหลายพื้นที่

เช้านี้เหนืออีสานยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นครับ
แต่ว่าในช่วงบ่ายวันนี้ดูบริเวณตอนกลางประเทศดีครับ
พื้นที่สีม่วงคืออากาศร้อนจัดนะครับ
อุณหภูมิ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลพบุรีนครปฐมอยุธยาอ่างทอง
กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสที่จะเจออุณหภูมินี้นะครับ
วกกับความชื้นที่พัดเข้ามาเพิ่มเติมในระยะนี้อีก
อาจจะทำให้อุณหภูมิความรู้สึกจริงเนี่ยนะครับอาจจะมากกว่า สามสิบเก้า องศา
จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบต้นก็ได้นะครับ
ทีนี้ดูช่วงเช้าวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าสีน้ำเงินถอยร่นออกไปนะครับ
เหนืออีสานยังคงได้สัมผัสเย็นเล็กนะครับ
ในช่วงเช้ากับช่วงค่ำแต่ว่าตอนกลางวันนั้นแดดยังคงแรงนะครับ
ช่วงกลางวัน สามสิบเก้า องศาเซลเซียตจุดที่ร้อนตามมาก็คือ

โดยเฉพาะตอนล่างก็จะเริ่มอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมินะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งไปกินข้าวกลางวัน
เด็กน้องหนูนะครับไปเล่นน้ำอาจจะต้องระวังกันหน่อย

ถึงแม้ว่าจะมีอากาศร้อนแต่ว่าฝนยังคงมีนะครับ

มีแต่แถวชายภูมิขอนแก่นใครอยู่บริเวณดังกล่าว
จะต้องระวังนะครับอากาศร้อนแบบนี้
ฝนที่ตกมามีโอกาสเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ

แล้วก็กลางสัปดาห์นะครับก็จะมีกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา
บริเวณตอนกลางของประเทศเหมือนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ที่มีกลุ่มฝนเข้ามาในกรุงเทพเข้ามาในพื้นที่ภาคตะวันออก
จับตาต่อไปนะครับว่าจะเป็นพื้นที่ไหนกันบ้าง
ส่วนฝนใต้ครับหลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
ฝนตกเยอะเหลือเกินหลังจากนี้เป็นต้นไป
ถ้าหากคำนวณต่อไปอีกสองวันฝนก็จะลดลงนะครับ
สิ่งที่ต้องเน้นย้ำสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง

หมอกค่อนข้างหนาเลยทีเดียวโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ที่สำคัญครับในช่วงหลังกลางสัปดาห์
จะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเมืองไทยของเรา
ก็คือมวลอากาศเย็นมาอีกแล้วนะครับยังไม่ได้จากไป
การมาครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อเมืองของเรา
ไปตั้งแต่วันที่เจ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบมีนาคม
ตอนนี้เข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่ทำให้อากาศร้อนอบอ้าว
เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดฝนฟ้า
ขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าในช่วงวันที่ เจ็ด วันที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
อยู่บริเวณดังกล่าวติดตามข่าวเตือนภัยต่าง
ติดตามประกาศเตือนภัยติดตามการพยากรณากาศอย่างสม่ำเสมอด้วย